ใบสั่งส่งมาเอ้าทำไมอยู่คนละจังหวัดกันกับรถที่เราขับอยู่
ผู้ชายคนนี้เขาเข้าไปตรวจสอบเรื่องของใบสั่งออนไลน
ตอนนี้คุณผู้ชมสามารถตรวจสอบได้นะฮะในเว็บไซต์

ผู้ชายคนนี้เข้าไปตรวจสอบในเว็บไซต์ปรากฏ
ว่ารถของตนเองเนี่ยโดนใบสั่งทุกอย่างตรงหมด

แล้วจังหวัดที่โดนใบสั่งก็ไม่ใช่จังหวัดที่รถคันนี้ไปขับอยู่ด้วย

ที่สำคัญมีการจ่ายค่าปรับเสร็จเรียบร้อยด้วยนะครับ

จอดรถอยู่ที่บ้านแต่ใครก็ไม่รู้

รถคันนี้ฮะครับรถจักรยานยนต์พ่วงข้างเก่านี่แหละ
ยกเว้นชื่อของคนที่โดนจับไม่ตรง

ผมเนี่ยถูกสวมทะเบียนใช่หรือไม่ครับถ้าผมไม่ตรวจสอบใบสั่ง
ออนไลน์คงไม่รู้เรื่องเนี่ยครับนะฮะเขางงมากนะฮะทีนี้ผู้สื่อข่าวก็
ติดตามติดต่อไปยังเจ้าของโพสต์คือคุณสิทธิชัยนาเวียงอายุสามสิบสี่
ปีคนนี้นะฮะเขาก็เป็นชาวตำบลศรีชมพูอำเภอโซ่พิสัยจังหวัด
คายบอกว่าสองวันก่อนนะนะ ผมเข้าไปเช็คใบสั่งออนไลน์
คุณผู้ชมจดเอาไว้นะใครอยากเช็คใบสั่งออนไลน์เข้าไปได้ที่
เขาบอกว่าเป็นคนขับรถบ่อยไม่รู้ว่าโดนใบสั่งหรือเปล่า
ไปเช็คหลังจากเข้าไปปุ๊บไปตรวจสอบข้อมูลพบว่าอ้าว
มีเรื่องของใบสั่งการกระทำผิดของรถจักรยานยนต์ของตนเองที่
เคยใช้เมื่อสิบปีก่อน แต่ปัจจุบันเนี่ยเขาส่งรถคันนี้ไปให้
ดังนั้นไม่ได้ขี่ออกนอกพื้นที่ด้วยแต่พบว่ามีความผิดเรื่องของการขับรถผิดกฎจราจร
อยู่นู่นครับราชบุรี รถอยู่บึงการไปโดนจับอยู่ราชบุรีงงมาก
เขาบอกว่าเอาทะเบียนก็ตรงที่อยู่ก็ตรงเลขที่บัตรประชาชนก็ตรงตรงทุกอย่าง
แต่ชื่อของคนขับชื่อของคนทำผิดไม่ใช่ชื่อเขาไม่ใช่ชื่อญาติพี่น้องเขาเลยไม่รู้จักเลย
การขึ้นชื่อของผู้ที่กระทำผิดคือคุณกิตติพรไม่มีนามสกุลนะครับ
นำซ้ำมีการจ่ายค่าปรับไปแล้วสี่ร้อยคำถามคือใครจ่าย ก็ไม่รู้ เออ
นะฮะเขาเลยคิดว่าอ้าวมิจฉาชีพหรือเปล่าเอารถเขาไปสวมทะเบียนไปใช้หรือเปล่านะครับ
เพื่อเป็นหลักฐานว่าถ้าเกิดว่ามีการกระทำความผิดที่เกิดขึ้นกับรถทะเบียนคันนั้น

ไม่รู้ว่าตอนนี้โดนสวมทะเบียนแล้วก็ไปทำอะไรแบบ

เคยเห็นแต่ถ้าสวมทะเบียนในสวมรถเก๋ง